คะเวลาที่เราไปจอดรถเนี่ย
ถ้าเกิดว่าที่จอดในซองมันไม่มี

เกียร์ว่าง นะอย่าใส่เบรกมือ ครับ อ่า

ใส่พีใส่เบรกมือ โอ้โหแน่น
แล้วรอเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะมา

ให้โรงพยาบาลประกาศสามรอบแล้วยังไม่มานะครับ

จอดหน้าป้ายเลย ป้ายก็จอดอยู่นี้

จอดอย่างนี้หน้าป้ายเลย

ใช่เหตุเกิดหน้าป้ายเตือน เออใช่
ใช่จอดอยู่หน้าป้ายแบบนี้

อาจจะญาติป่วยแล้วต้องรีบลงไปข้าง

จอดอยู่หน้าป้ายเข้าพีดึงเบรกมือ
แล้วลงไปเลยต่อให้ป้ายอยู่ข้างหน้า

คือคนไอ้ชินก็มี

แต่บางทีลืมไปว่าเฮ้ยตรงนี้เราจอดอยู่
ขวางเขาแล้ว อยู่บนโรงพยาบาล รอมาชั่วโมงกว่าแล้วครับ ใช่แล้วเนี่ยคนที่เขาถ่ายคลิปอะเขาจอดอยู่ใน ซองเขาจอดอยู่ข้างในเพราะว่าตัวเขาเนี่ยจอดตามปกติเลยพอทำ ธุระที่ โรงพยาบาล เสร็จอ้าวรถจอดขวางอะจอดขวางยังไม่เป็นอะไรพอดันเข็นฮึดฮึดฮึดเฮ้ยไม่ ขยับเลยอะอะไรอะเนี่ยใส่เบรกมืออีกเหรอเอ้าพีด้วย มันกลายมาเป็นประโรงพยาบาล สระบุรีนะครับ เนี่ยการจอดของรถ รอเป็น ชั่วโมงครับ จอดหน้า ป้ายนะครับ เออ แค่ โรงพยาบาลประกาศ สาม รอบแล้วยังไม่ มานะครับ ไม่มี จิตสำนึก เลยครับมักง่ายสุดๆนะครับ อืม เด็นเหมือนกันนะคุณผู้ชม ก็ป้ายเนี่ยเขาเขียนไว้โปรดทราบตัวสีแดงๆนะ เขียนไว้ชัดเจนเลย จอดหน้าป้าย นะครับ ป้ายก็จอดอยู่ตรงนี้
ค่ะ โปรดทราบกรณีจอดซ้อนคันกรุณาปลดเกียร์ว่างปลดเบรกมือและติดเบอร์โทรศัพท์ไว้หน้ารถด้วย
แต่ถามหน่อยถามหน่อยว่ารถคันนี้เขาทำอะไรตามนั้นบ้างไหม
จอดซ้อนคันละหนึ่งปลดเกียร์ว่างก็ไม่ปลด
เบรกมือก็ใส่ เบอร์โทรก็ไม่ติดค่ะ อืม
ผมพยายามมองในอีกมุมหนึ่งนะหรือว่าคนที่จอดซ้อนเป็นต่างชาติ
อ่านไม่ออกอ่านป้ายไม่ออก
ป้ายไม่มีภาษาอังกฤษให้นี่ ไอ้ดอมนี่มันโลกสวยดิ
ถ้าเขาจะรู้ไหมนะดอมเวลาจอดขวางแล้วเราจะต้องแบบปลดเกียร์ว่าง
ปลดเบรกมือ เอา เหรอ เอาเขาอาจจะไม่รู้ กฎหมายเอาเอา
เนี่ยโรงพยาบาลประกาศตามสามรอบแล้วค่ะยืนรอเป็นชั่วโมงเลย
เพจเฮียขับรถเอาคลิปนี้มาแชร์
คนก็เลยไปถล่มแหละก็คิดโลกสวยเหมือนดอมเลย
อ่านป้ายไม่ออกมั้งต้องมีภาษาอังกฤษกำกับด้วยหรือเปล่า
เออมีติดรถไว้ก็ดีนะคุณ
เขาบอกไหมเขารอเท่าไหร่อะไรยังไงไม่ได้บอกใช่ไหม?

ก็อืม เราให้โรงพยาบาลประกาศแล้วด้วยนะ
ใช่ ค่ะ เออ สาม รอบนะฮะ